ฝนถล่มน้ำป่าทะลักเลย
ดังนั้นให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบพื้นที่ของท่านหน่อย
ส่งไลน์มาบอกกันหน่อยว่าพื้นที่ของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ

ทั้งโรงพยาบาลแจ้ห่มก็ถูกน้ำท่วม
พื้นที่ประชาชนถูกน้ำท่วม
คุณผู้ชมฮะไปดูความเสียหายกันนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะรถคันนี้นะฮะจมบาดานสิครับ
รถคันนี้ขับมาจากอำเภอวังเหนือมุ่งหน้า

บ้านสรรมะเกลือที่ตำบลวิเชษนครอำเภอแจ้ห่ม
เกิดน้ำป่าไหลทะลักอย่างฉับพลัน
คนขับเป็นชายพยายามขับฝ่าน้ำท่วมไป
แต่ชาวบ้านเห็นรีบส่งสัญญาณบอกว่าห้ามผ่านห้ามผ่าน

จังหวะนั้นมวลน้ำป่าอีกระลอกทะลักหนุนมาอีกนะฮะ
จนรถตู้คันนี้จมน้ำไปเกือบครึ่งคันแล้วนะฮะ
ชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีตัดสินใจเสี่ยงชีวิตไปช่วยนะครับ
พอช่วยเหลือมาได้ปลอดภัยคนขับนะก็บอกว่า
โอ้โหต้องขอโทษชาวบ้านจริงที่ไม่เชื่อคำเตือน
แล้วก็ขอบคุณชาวบ้านจริงนะที่มาช่วยเหลือแบบนี้นะครับ
สำหรับพื้นที่ของลำปางที่โดนหนักสุด
ก็คือแจ้ห่มได้รับผลกระทบอย่างมาก
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์น้ำทะลักเข้าท่วมโรงพยาบาลแจ้ห่ม
นี่คุณผู้ชม ดูคลิปเหตุการณ์สิฮะ โอ้โฮ
คือตัวอาคารของโรงพยาบาลนะฮะ ถูกน้ำไหลเข้าท่วมแบบนี้เลยนะครับ
ที่ชั้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นห้องยาห้องตรวจ
สถานที่ที่ญาติและคนไข้ใช้รอรับบริการถูกน้ำทะลักเข้าท่วม

ที่เจ้าหน้าที่สามารถพาทั้งผู้ป่วยและก็ญาติผู้ป่วย

เป็นภัยธรรมชาติที่ทางพื้นที่บอกโอ้โหไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ
โรงพยาบาลไม่เคยถูกน้ำท่วมแต่คราวนี้คุณดูสิ
อ่วมหนักน้ำทะลักเข้าไปข้างในเลยนะครับ
แจ้ห่มก็ยังโดนน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนอีกหลายสิบหลังเลยนะฮะ

ทำให้รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ไหลไปกับกระแสน้ำ

เจ้าของรถและชาวบ้านรีบตามไปเก็บ
แต่ไม่รู้จะเก็บกันยังไงคุณดูสิ
โอ้โหน้ำมันทะลักมาแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านที่ติดอยู่ภายในบ้านนะฮะ
มีคุณป้าอายุหกสิบปีติดอยู่ในบ้านพักนะครับ
ในพื้นที่หมู่บ้านสาแพะตำบลบ้านสา

ท่วมสูงอย่างเดียวไม่พอน้ำไหลเชี่ยว

เหตุการณ์เหล่านี้ถือว่าหนักที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปีนะฮะ
สรุปในพื้นที่แจ้ห่มบ้านเรือนประชาชน
กว่าพันหลังในสี่อำเภอได้รับความเดือดร้อน
คุณผู้ชมฮะวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราลงพื้นที่
ไปดูสถานการณ์ที่โรงพยาบาลแจ้ห่ม

นี่คุณผู้ชมฮะสภาพของโรงพยาบาล
ที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกันเร่งทำความสะอาด
ตักดินตักโครนออกเพราะน้ำมันแห้งแล้วคุณ
เหลือไว้แต่ความเสียหายคุณดูสิ
ข้างในที่เป็นภาพของน้ำท่วมเมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดคลิปให้ดู
ตอนนี้จุดเดียวกันเลยใช่ไหมที่น้ำท่วมเมื่อกี้

แต่อุปกรณ์ของโรงพยาบาลเสียหายหมดเลย

คุณหมอก็มีน้อยอยู่แล้วพยาบาลพื้นที่ก็มีน้อยอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ทุกคนก็ต้องช่วยกันตักโครนใส่กระสอบนะฮะ
แล้วก็เอาทรายใส่กระสอบด้วยเพื่ออะไร
เอาทรายกระสอบทรายมาวางเป็นแนวป้องกัน
น้ำไม่ให้มันทะลักขึ้นมาอีกนะครับ
ส่วนสถานการณ์แม่น้ำวังในเขตตัวเมืองลำปางขณะนี้
มีชาวบ้านนะฮะที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
เพราะว่าบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำวังได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ
คือตอนนี้น้ำจากแม่น้ำวังเนี่ยนี่เราบินโดรนสำรวจ
ความสูงของระดับน้ำให้คุณผู้ชมดูเลยนะ
บ้านเรือนริมน้ำได้รับผลกระทบเพราะว่าน้ำมันเอ่อล้น
เข้าท่วมสูงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ว่าบ่ายวันนี้น้ำจะสูงขึ้นอีกนะครับ
ของทางสมาคมไทยอาสาพัฒนาชาติ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะว่าตอนน้ำมันมา
มันมาขนาดไหนในพื้นที่ของแจ้ห่มตรงนี้นะฮะ
โอ้โหน้ำมันมาแบบนี้ชาวบ้านบอกโอ้จะยะอย่างใด
จะทำยังไงกันดีจะอยู่กันยังไงดีนะครับ
อันนี้พื้นที่หมู่หกตำบลปงดอนที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ
น้ำทะลักเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
ส่วนสภาพพื้นที่ในเช้าวันนี้นะฮะ
ก็ทางสมาคมก็มีการถ่ายภาพ
ความเสียหายหลังจากน้ำลดให้ดูคุณผู้ชม

นี่หลังจากน้ำลดเป็นแบบนี้คุณ

สะพานหักหมดเลยบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำซัด
ดูสิรั้วพังเสียหายหมดเลยนะ

หลายพื้นที่ที่ประสบปัญหาแบบนี้
อันนี้ในพื้นที่ของอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะครับ

มันพังบ้านเรือนประชาชนจนเสียหายหมดเลยนะฮะ
อันนี้หน่วยงานในพื้นที่ก็จะเข้าไปดูแลอย่างเร่งด่วนนะครับ

ใช่ค่ะภาคเหนือ แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ ชมคะเออ ครับ

โดยเฉพาะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูในจังหวัดต่าง
อันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่กระบี่กันก่อน

กระบี่เขาบอกว่าน้ำท่วมฉับพลันเลยคุณ
น้ำเนี่ยท่วมเข้าเมืองกลางดึกที่ผ่านมา
ชาวบ้านบอกมันตั้งตัวไม่ทันอะ
แล้วก็จะมีรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมถนน

ทั้งรถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์รถยนต์ถูกน้ำท่วม
รถบางคันถูกน้ำพัดลอยไปแล้วก็จม
นี่แหละค่ะสภาพอย่างความเสียหายนะคะ
คือน้ำท่วมฉับพลันจริงใจกลางเมืองกระบี่ค่ะ

น้ำเนี่ยมันไหลบากเข้าท่วมหลายจุดเลย
ไม่ว่าจะเป็นใจกลางย่านการค้าเขตเทศบาลเมืองกระบี่

คือตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้ามืดของวันนี้
ถนนหลายสายไม่ว่าจะเป็นถนนมหาราช
ถนนอุตรกิจนะคะในเขตเทศบาลน้ำท่วมสูง
อย่างที่บอกชาวบ้านเคลื่อนย้ายของ
หรือว่าสิ่งของแล้วก็รถรามันไม่ทันจริง
แต่ว่านี่ต้องชื่นชมตำรวจนะเมื่อสักครู่นี้

แล้วก็นี่ต้องไปเข็นรถของชาวบ้านด้วยนะ
เนื้อตัวก็เปียกปอนตำรวจก็ตากฝนแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะฝนตกต่อเนื่อง

ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่น้ำเนี่ยมันไหลระบายลงสู่ทะเลไม่ทัน
เจ้าหน้าที่ก็มีการออกแจ้งเตือนประชาชน

เพราะคาดว่าน่าจะมีฝนตกลงมาอีกค่ะ
อ่าทีนี้อีกที่หนึ่งคุณผู้ชม
อันนี้ความสนุกสนานกับคอนเสิร์ตมันไม่สนุกละสิ
เพราะนักท่องเที่ยวกว่าสามร้อยคนค่ะที่ปราจีนบุรี
อะไปไปไปอำเภอกบิน บุรีแล้วนะคะ ไปไปดูปราจีน
นี่ตอนแรกงานคอนเสิร์ตเขายังสนุกสนานกันอยู่ดีๆนะคุณนะนี่
ยังมีเสียงเพลงยังมีคนเต้นอยู่

ใช่เพราะอะไรเพราะมันเกิดพายุลมกระโชกแรงไงคุณ
แล้วฝนมันกระหน่ำลงมาอย่างหนัก
ตอนนั้นน่ะนักท่องเที่ยวโอ้ยังเต้นเต้นกันอยู่
สุดท้ายค่ะพอฝนกระหน่ำลงมาหนีไปอยู่ในเต็นท์
แล้วเต็นต์แรงลมมันแรงมากมันก็พังลงมานี่แหละ
นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าวิ่งหนีตายกันจ้าละวันนะคะ
มีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนด้วยนะ
และซุ้มไฟที่ประดับนานในงานเนี่ยมันพังลงมาทับรถยนต์

ใช่ค่ะอันนี้ที่อำเภอกบินบุรีใช่ไหม
คุณไปดูที่เขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีกันหน่อย
อันนี้ฝนตกหนักเหมือนกันค่ะ
เขาบอกตลาดปลาจีนเนี่ยน้ำท่วมขังหลายจุด
ส่วนนี้ที่หน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัย ภูเบศรนะฮะ เออ
ใช่ค่ะตรงนี้หน้าโรงพยาบาลเขาบอกว่าน้ำท่วมเลย
ตรงซอยสาธารณสุขเองก็โดนไปหมด
น้ำเนี่ยมันสูงสักประมาณเกือบหัวเข่า สามสิบถึงสี่สิบ เซนค่ะ
ประชาชนแน่นอนว่าขนของหนีไม่ทันนะคะ

โอ้โหอันนั้นตรงนั้นเนี่ยสูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเลย
รถของเจ้าหน้าที่ถูกน้ำท่วมเกือบครึ่งคันนะคะ
ต้นไม้ใหญ่ก็ล้มกีดขวางถนนนะคะ
ตรงแยกที่หลายคนต้องใช้สัญจรตรงนี้แยกไฟแดงท่าตูมด้วยค่ะ ทีนี้ทีมข่าวของเราเลยไปสำรวจในเขตเทศบาลเมืองปราจีนกันหน่อยค่ะ
ปรากฏว่าย่านชุมชน ร้านค้าสถานที่ราชการนี่คุณผู้ชม โอ้โห
น้ำเข้าหมดเลยอะ ครับ เนี่ยน้ำท่วมขังสูงอย่างนี้เลย
นี่คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต หนึ่งนะ โอ้โฮครับ
ถูกน้ำไหลเข้าไปท่วมสูงกว่า ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็ต้องมีการขนย้ายทรัพย์สินเอกสารสำนักงานขึ้นสู่ที่สูงค่ะ
ระดับน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีไหลผ่านตัวเมืองตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ารับน้ำมาจากอำเภอกบินบุรี
อำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอประจันตคามนั่นเองส่ง กำลังใจให้ประชาชนทุกคนทุกท่านในทุกพื้นที่ค่ะ ครับ